ก็มีธนาคารที่มีระบบล่มด้วยเมื่อวานนี้นั่นก็คือธนาคารกรุงไทยนะคะ
ก็ชี้แจงมาเนื่องจากบอกว่าปริมาณการทำธุรกรรมมากเกินไป
จึงทำให้ระบบไม่สามารถรองรับได้
ยืนยันวันนี้ลูกค้าสามารถใช้บริการได้ตามปกติแล้วนะคะ
นายวรพักษ์ธัญญาวงศ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยค่ะ
เปิดเผยถึงกรณีที่ระบบการทำธุรกรรมทางการเงินของธนาคารกรุงไทยมีปัญหา
ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ชั่วคราว
ในช่วงเวลาก่อนเที่ยงนะคะของเมื่อวานนี้ก็คือ สามสิบ พฤศจิกายน
ธนาคารจึงได้ทำการปิดระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นชั่วคราว
ระหว่างเวลาที่เที่ยงคืน สามสิบ นาทีถึงตีสองสามสิบ นาทีของวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ
ทางนี้ก็เพื่อที่จะตั้งค่าระบบใหม่ รวมทั้งกำจัดข้อมูลขยะที่ค้างอยู่ในระบบด้วยนะคะ
ซึ่งจากการประเมินเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากปริมาณธุรกรรมทางการเงินของธนาคารที่เกิดขึ้นมากเกินไป
เนื่องจากมีการนำธุรกรรมทางการเงินบางประเภท
ที่ปกติจะทำในช่วงหลังจากการทำการของธนาคาร

จึงทำให้ระบบการทำธุรกรรมของธนาคารเนี่ยเกิดปัญหา

แล้วก็กลับสู่ภาวะปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ

ธนาคารได้ทำการปรับปรุงรายการของลูกค้าให้ถูกต้อง
พร้อมคืนเงินไปแล้วจำนวนกว่าร้อยละเก้าสิบ

คาดว่าจะสามารถคืนเงินให้กับลูกค้าได้ภายในวันนี้ทั้งหมดนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีในแฟนเพจเจี๊ยบเรียบด่วน
แฟนเพจชื่อดังเนี่ยก็มีการเตือนออกมาด้วย

ตอนนี้ก็รอติดตามกันว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว

ปกติคอมพิวเตอร์ก็มีถนนนะฮะ
เป็นถนนที่เหมือนกับไหลผ่านของข้อมูล

แล้วเพราะเอิญมันมีรายการที่เขาต้องทำกลางคืน

พอมัน dump เข้าไปในระบบปุ๊บโอ้โหระบบชะงักเลยทีเดียว

ก็ไม่ต้องตกใจนะฮะยังไงธนาคารจะพยายามเต็มที่

ฉะนั้นธนาคารก็ต้องเรียกกู้คืนระบบทั้งหมด
เพื่อจะทำให้ทุกท่านได้เงินในบัญชี
ที่ตรงตามความถูกต้องทั้งหมดนะครับ โทรไป